เอาละคุณมีพักภูมิใจไทยซึ่งมีนโยบาย
ซึ่งผมคิดว่าเป็นนโยบายที่อันตรายอย่างยิ่งต่อสังคมคือกัญชา
กัญชาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากฎหมายที่ออกมาเป็นแค่กฎกระทรวง
ซึ่งเป็นกฎศักดิ์กฎหมายเล็กสุด กฎ กระทรวงเนี่ย
ซึ่งกัญชาไม่ได้ผ่านพรบกัญชงกัญชาในสภา
ไม่ได้มีกฎหมายลูกครอบคลุมให้เข้มงวด แต่ถามว่าเขาออกกัญชามา
เขาบอกว่าเป็นกัญชาการแพทย์ผมก็บอกว่าไม่ใช่
นี่มันเป็นการพีเพื่อสันทนาการล้วนๆ สิบเปอร์เซ็นต์มึงที่จะเป็นการแพทย์
อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นสันทนาการสันทนาการยังไงอะคุณไปซื้อเขามีมวลคุณ
ให้ดูดหลบให้กินมันก็เหมือนบุหรี่หรือเปล่าล่ะครับ
บุหรี่เขาก็ให้คุณดูดในที่ที่มันเป็นห้ามถูกไหมครับ
คุณก็ต้องไปดูดในที่หลบแล้วฉันใดฉันนั้นมันเป็นกัญชา
ผมถามว่าพีแล้วมันจะสุขภาพดีขึ้นใช่ไหมครับ
ประเทศทั่วโลกยังพิจารณาว่ากัญชาเป็นยาเสพติดแม้กระทั่งสหประชาชาติ
แต่การที่นำกัญชาเข้ามาสู่สังคมเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวง
โดยใช้กฎกระทรวงซึ่งเป็นสีเทาซึ่งคนบอกว่าตำรวจก็จับไปสิ

นี่คือปัญหาที่เราควรจะวิพากษ์วิจารณ์ก่อน แต่ ก็มีพรรคการเมืองที่พยายามผลักไส อืม
พยายามเอากัญชาดีอย่างนั้นคุณเคยเห็นไหมว่ากัญชามีข้อเสีย
เชื่อว่าคุณไม่เคยได้ยินคุณได้ยินแต่ข้อดีของกัญชากินแล้วดี
กินแล้วนั่นผสมนี่ทำนู่นทำนี่ดังนั้นคุณเห็นแต่ประโยชน์
คือในมุมของภูมิใจไทยนะตอนที่เขาออกนโยบายนี้ลงมา
ว่าคุณอนุทินหัวหน้าพักเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ปลดล็อกบัญชีของกัญชาจากบัญชียาเสพติดใช่ไหม
ส่วนเรื่องของกฎระเบียบในการคุมก็คือใช้ระเบียบของกฎของหน่วยงานต่าง
เพราะเรื่องของกฎหมายที่จะมาคุมโดยตรงเนี่ยมันยังไม่ผ่านสภา
ซึ่งคุณชุวิตบอกว่าตรงเนี้ย ทำไมคุณไม่ผ่านอะแล้วให้มาใช้ก่อน
เพราะอะไรคุณถึงรีบร้อนขนาดนั้น ถูกต้อง ควรจะไปผ่านกฎหมายก่อน
แล้วค่อยมาปลดล็อกค่อยมาประกาศใช้ ถูกต้อง
ทำไมคุณไม่ผ่านกฎหมายก่อนล่ะครับเพราะในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
กัญชาเนี่ยมีผลต่อเยาวชนทุกวันนี้เนี่ยคุณเดินไปตามตอกซอกซอย
ไปบ้านนอกคุณก็จะเห็นเขาไม่เลยเป็นบ้องก็มีนะพันลำดูดก็มี
การกระทำแบบนี้เนี่ยคุณปล่อยให้เกิดการทำร้ายสังคม
จะเจตนาไม่เจตนาผมไม่ทราบหรอกแต่ถ้ากฎหมายคุณไม่แข็งแกร่งและคุณปล่อยให้มาอย่างเงี้ย
คุณภาคภูมิคุณรู้ไหมที่อเมริกาเนี่ยเขามีขาย
นั่นขนาดอเมริกานะ เขาไม่ได้ขายเสรีแบบประเทศไทยอื่น
ใครก็เดินเข้าไปซื้อได้ดูบัตรประชาชนไหมก็ไม่ดู อ่า
ซื้อกันซื้อเสร็จก็เอากลับไปบ้านพันใส่บุหรี่พันใส่มวลพันมวลให้แล้วก็ดูด
คุณคิดว่านี่คือประโยชน์ของกัญชาเหรอผมก็ไม่รู้จริงนะ
ว่าผมอายุจนป่านี้แล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วผมก็ไม่เคยเห็น
และผมมั่นใจเลยคุณภาคภูมิผมมั่นใจว่ามีคนส่วนมากไม่เห็นด้วย กับกัญชา
แต่ทีนี้พอมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วอย่างคุณชุวิตก็เคยไปไปพูดเรื่องนี้ที่หน้าธรรมเนียบก็ไป

คุณก็ต้องยกเลิกกฎกระทรวงไปยกเลิกไปก่อนเลยรอให้ผ่านผ่านสภาก่อนสิ
คือ เอากัญชาเนี่ยไปอยู่ในบัญชียาเสพติดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยให้ย้อนกลับไปตรงนั้น
คุณไม่ได้ย้อนกลับไปแต่ว่าคุณจะต้องเอากัญชาเนี่ยให้มีกฎหมายที่เข้มงวดกว่านี้
โดยกฎหมายเข้มงวดกว่านี้ไม่ใช่เป็นกฎกระทรวง
แต่ตอนนี้สภาปิดแล้ว หมด วาระ สภาแล้ วจะทำยังไงแต่ ก็ ก็ก็นั่นน่ะสิ
ทำอย่างนี้ไงก็ทำแบบผมไงก็ถ้าเกิดเห็นด้วยสนับสนุนกัญชาก็เลือกพรรคภูมิใจไทย
ถ้าอยากจะยกเลิกก็ไม่ต้องเลือกพักภูมิใจไทย

ใช่เอ้าแล้วผมผิดตรงไหนอะ
ก็ในเมื่อคุณเป็นคนนำนโยบายนี้เข้ามาในสังคมเอง
ผมก็นำเสนอว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้องผมต่อต้าน
ดังนั้นผมผิดตรงไหนผมก็ยังไม่เข้าใจ
ส่วนคนที่อย่างพี่สนทิเขาเห็นด้วยกับกัญชา

ผมไม่ได้บอกให้คุณไปเลือกพรรคเพื่อไทยประชาธิปัตย์

ผมบอกว่ายกเลิกกัญชาเสรี ไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย